มาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่ได้เกริ่นเอาไว้ก่อนที่จะปิดเบรกนะคะ
แก๊งเจ้าถิ่นเนี่ยยกพวกจะไปรุมทำร้ายเขาแต่เขาต่อสู้นะคะ
แล้วก็สวนกลับแทงกลับนะคะปรากฏว่าเสียชีวิตไปสองบาดเจ็บอีกหนึ่ง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มนะคะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งก็ไปในที่เกิดเหตุแล้วนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมากันที่หน้าบ้าน มากันที่หน้าบ้านยกพวกมากันนะคะ
ที่หมู่บ้านสุขสรรค์ซอยสี่สิบสองอยู่ที่บางแค ตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
คือตอนที่ตำรวจไปเนี่ยก็จะพบรอยเลือดจำนวนมากเศษหินกระจายเกลื่อนถนนเลย
อันนี้เป็นบ้านแฟนของผู้ก่อเหตุนะคะเนี่ยค่ะตอนที่ตำรวจไปนะคะ
พบผู้บาดเจ็บสามรายก็คือนายสมเดชดุลยพัฒน์นะคะ
ถูกแทงด้วยอาวุธมีด กว่าสิบแผลสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
อีกคนนึงก็คือนายทิติวุฒิกลิ่นโพอายุสิบเก้าปีก็ถูกแทงด้วยอาวุธมีดเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ที่ลำคอที่ใต้ราวนมด้วยสุดท้ายก็เสียชีวิตเสียชีวิตสอง
อีกคนนึงคือนายพันกรอึ้งโตอายุยี่สิบปีมีบาดแผลจากอาวุธมีดตามลำตัว
คนนี้บาดเจ็บต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยนะคะไม่ได้ไปไหนค่ะนายนัทธวุฒิเนี่ยออกไปแล้วค่ะ
ถูกควบคุมตัวได้ที่บ้านนะคะแล้วก็เมื่อกี้เราจะเห็นเขาถือมีดไป
นั่นก็คือสปาต้านะคะยาวสิบแปดนิ้วมีดปลายแหลมสิบห้านิ้วอีกเล่มหนึ่ง
ถือไปสองทั้งสองมือเลยนะคะแต่ตอนตำรวจไปเจอเนี่ย
แขนหักนะสะบักสะบอมอยู่ในสภาพสะบักสะบอมเหมือนกัน
แขนซ้ายหักกู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สนเพชรเกษมนะคะ
คือเขาบอกตอนที่ไปที่สอนอเนี่ยกลุ่มคู่อริก็ยกพวกมาปิดหน้าโรงพักกว่าสี่สิบคน
มารอดูหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วนายนัทธวุฒิให้การกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเมื่อตอนเย็นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านที่นครปฐม
มาหาแฟนที่บ้านหลังนี้ค่ะระหว่างทางก็เจอกับกลุ่มนี้
ที่เป็นแก๊งเจ้าถิ่นเพราะขี่มอเตอร์ไซค์ปาดกัน
ฝ่ายฝ่ายฝ่ายฝ่ายกลุ่มที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะยกพวกมายกพวกมา
แล้วก็มาคว่างปลาสิ่งของเข้ามาในบ้านจนของเสียหาย
ตัวเองก็เลยรู้สึกโกรธคว้ามีดออกไปสองเล่มกะจะไปดวน
พอออกไปก็โดนลุมนะคะเนี่ยออกไปแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็โดนรุมตีจนแขนหักเขาก็บอกว่า
เลยต้องป้องกันตัวเอามีดเนี่ยกวัดแกว่งแทงไปมั่วนะคะ
ปรากฏว่าถูกกลุ่มคู่อริเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
อย่างที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเสียชีวิตสองบาดเจ็บหนึ่ง
ถามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเขาก็เล่าบอกว่า
เขาเห็นผู้ก่อเหตุถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณหกคนมารุมทำร้าย
ก็เลยป้องกันตัวนะคะด้วยการแกว่งมีดอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ปกติสองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันสองคนสามีภรรยาเป็นคนทำมาหากินค่ะ
แต่คนนี้เขามีคนเดียว ครับ เขาก็จะมาทำร้ายของเขา
เขาก็ป้องกันตัวเขาใช่ไหม ครับ เขาก็เลยเอามีดออกมาป้องกันตัว ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเข้าไปรุมทำร้ายเขาเขาก็เลยเอามีดป้องกันตัวเขาก็ฟันฟันฟัน
ก็คือสาเหตุจากการที่ว่าขับรถปาดหน้ากันโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ อืม แล้วก็ก็เลยมีเรื่องราวเกิดขึ้นว่าไล่ฟันกันภายในซอย อ๋อ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ โดยโดยอุปนิสัยแล้วบ้านบ้านหลังนี้เขาเป็นคนลักษณะแบบไหนเขาเป็นคนดีไหม เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนทำมาหากินเขาไม่ค่อยไปสูงสิงอะไรกับใคร เขาไม่ค่อยมีเรื่องกับใครด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ สำหรับนายณัฐวุฒิก็คือพกพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตายเดี๋ยวก็ต้องมีการผ่าพิสูจน์ศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า